มาแล้วครับใครที่รอคอยความสนุกสนานกันอยู่กับกิจกรรม
ตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล
วันนี้บอกเลยห้ามพลาดนะคะ
จะพาไปดูภารกิจพิชิตเงินรางวัลของพ่อแม่พี่น้องชาวชนบุรีจ้า
บอกเลยวันนี้สนุกแบบไม่บรรยะบัญญัง
จะสนุกสนานระเบิดเถิดเทิงขนาดไหนติดตามเลยใน
ตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล ตลอดข่าวสัญจร เฮยกตำบล
อยู่เมืองชนก็ต้องมาเฮยกตำบลกันสิครับ

ชุมชนที่ได้รับรางวัลสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทไทย
และเริ่มต้นพวกเขาก็จะพาเราเที่ยวแบบวิถีชุมชน
ไปพร้อมๆกับเสียงร้องลำตัดสนุกๆนี่แหละครับอ้าว ท่องเที่ยวชุมชนเราต้องรวมพลทั้งหญิงและชายท่องเที่ยวชุมชนเราต้องรวมพลทั้งหญิงและชายเป็นการท่องเที่ยวที่งดงามเป็นการท่องเที่ยวที่งดงามเราก้าวตามวิถีไทย วันนี้ไทยรัฐช่องสามสิบสองได้ร่วมจัด
ยกตำบลขึ้นมาเพื่อศึกษาห้าแนวทาง
เพื่อส่งเสริมสรรสร้างเป็นแบบอย่างสืบไป
ในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชน
จะยั่งยืนและปูพื้นด้านความรู้
สรรหาบรรดากูรูมาเสริมสร้างความรู้ให้กว้างไกล
ชุมชนตะเคียนเตี้ย ดิฉันขอเชียร์ว่าโกเก๋
อยู่ติดถนนมอเตอร์เวย์ช่างโอเค

ต่อไปคงเป็นจุดพักรถ
มีข่าวปรากฏว่าจะสร้างเป็นข้อกำหนดของการทาง
ก่อนถึงพัทยากลาง พัทยาใต้
วันนี้รายการตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล
ได้มีพิธีกรน้องใบตองชมพู่

วันนี้เรามาประลองกันว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป
เต้น เที่ยว ชุมชน ละ อืม อ้าวใครจะอยู่หรือ ใครจะ ไป ใคร จะอยู่ใคร จะไป อยู่หรือไป ใครจะไ ป
พวกเราไม่ไปพวกเราจะไม่ตาย พวกเราจะอยู่พวกเรา
จะอยู่ พวกเราจะตายอะ
พวกเราจะอยู่ ตายไม่ได้เพราะว่าพวกเรายังมีหนี้อยู่ พวกเราไม่ตายพวกเรายังอยู่ สวัสดีค่ะ

สวัสดีพี่น้องชาวชุมชนตะเคียนเตี้ยทุกทุกท่านนะจ๊ะ
บอกเลยว่าชุมชนตะเคียนเตี้ยเนี่ยเขามีชื่อเสียงโด่งดังมาก
และเป็นอีกหนึ่งชุมชนนะที่สนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนด้วย
แน่นอนและนอกจากนั้นแล้วนะชุมชนแห่งนี้นะก็มีวิถีชีวิตกันที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์
คือเมื่อก่อนทำนากันแต่ด้วยความที่พื้นที่มีมะพร้าวเยอะ
ก็นำมะพร้าวมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างมากมายนะคะ
หมู่บ้านแห่งนี้นะได้รับรางวัลโครงการประกวดสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยว

ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เก่งมากเลยที่บอกว่าโดดเด่นเรื่องของมะพร้าวเนี่ยเนี่ย
เขาบอกว่าจริงของฝากของชุมชนตะเคียนเตี้ยเนี่ย
มีของผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากมะพร้าว
รวมไปถึงอาหารการกินทั้งของขาวของหวานที่ทำมาจากมะพร้าวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่มาจากมะพร้าวทั้งหมดเลย
แต่อะไรเป็นอะไรยังไงบ้าง ดูบูธนี้ก่อนเลยพี่ผู้ค่ะ
มาจากสวนฟ้าใสไอโกะจะคิดเตี้ยนะ
เป็นผ้ามัดย้อมสีจากเปลือกธรรมชาติเป็นสีจากธรรมชาติเลย

แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวอีกที่เป็นของกินเป็นเครื่องดื่มค่ะ

อันนี้จะเป็นกาแฟมะพร้าวค่ะ

อันนี้เป็น signature ของตะเคียนเตี้ยเราแบบนี้นะคะ

นี่นะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ

ถ้าไปตะเคียนเตี้ยแล้วอยากจะทานกาแฟมะพร้าวต้องบอกล่วงหน้า
ไม่งั้นจะไม่มีร้านที่เปิดขายในชุมชน ค่ะ

วันนี้ก็จะมีขนมฟักทองนะคะ
ขนมไข่พึ่งแบบมินิพอคำพอคำ

ต้องแกะดูว่าข้างในจะเป็นอะไร
ชอบจังไอ้เรื่องเสี่ยงทายเนี่ย

หก อ้าวเธอเดิมเป็น

เอาล่ะจากของกินถัดมาด้านนี้หน่อย
ก็จะมีนี่ค่ะอันนี้เป็นพวงมะโหดหอม
การบูนนะคะเป็นเป็นผ้านะคะ
เป็นศิลปะกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์

อันนี้เป็นกิจกรรมในเรื่องของการเพ้นภาพค่ะ

เราได้เห็นแล้วนะว่ามะพร้าวเนี่ยแปรรูปและใช้ประโยชน์อะไรได้หลายอย่างมากเลย
แต่ตอนนี้พี่พูดได้กลิ่นได้กลิ่นหอมๆเหมือนชิสาไหมคะ

จากความโดดเด่นเรื่องกิจกรรมชุมชนตะเคียนเตี้ยก็ยังต่อยอดอาหารและขนม
ที่ทำจากมะพร้าวแต่ทีเด็ดและถือเป็นเมนูที่ไม่เหมือนใคร
นั่นก็คือแกงไก่กะลา
วันนี้ยกแก๊งแม่ครัวของชุมชนมาปรุงให้เราชิมร้อนๆถึงลานจัดกิจกรรมที่ตลาดนินจานี่เลยล่ะครับ เอาข้าว
ไหมคะน้องใบตองพี่ชมพู่ถ้าไปถึงชุมชนตะเคียนเตี้ยเขาสอนให้ฟรีนะ แจก ด้วย แจก แจกสูตรเอาไปทำขายได้เลยเปิดร้าน

ไอความอร่อยหรือไม่อร่อยนะ อันดับแรกนะ เครื่องแกง

งถ้าเครื่อง แปลว่าอร่อย อันนี้แปลว่าอร่อย

เพราะถ้าเครื่องแกงที่เราไปซื้อตามตลาดบางทีมันนานแล้ว

มันได้กลิ่นได้รสเต็มที่
คือที่บอกให้พี่ผู้ไปยืนดูใกล้ๆ
เพราะว่านี่คือหนึ่งในกิจกรรมที่พี่ผู้ต้องร่วมด้วยช่วยกันทำ

ก็คือช่วยกินเหรอคะ อ๋อต้องมาช่วยชุมชนตะเคียนเตี้ยเขาทำภารกิจวันนี้ อ๋อเหรอ ใช่แล้วและเนี่ยคือหนึ่งภารกิจ ง่ายเกินไปค่ะ ถูกต้อง ถูก ต้องค่ะ ภารกิจจะเป็นอะไรถ้าพี่ผู้อยากรู้และทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยทำอะไรอะขัดเหรอ ไปเลย

ติกาภารกิจท้าทายการทำเมนูแกงไก่กะลา มีสามด่านกับเวลาแค่สามนาที
ด่านที่หนึ่งคุณชมพู่จะต้องโยนลูกโบลิ่งมะพร้าวไปชิงกระทบพินมะพร้าวทั้งหกลูก
ให้ออกนอกกรอบที่กำหนดให้ได้ทุกลูก
เมื่อสำเร็จก็จะต้องขนมะพร้าวกะลาอ่อนไปส่งต้องให้หนึ่งคนเนี่ยลากอีกคนหนึ่งเนี่ยนั่งบนทางมะพร้าวเพื่อไปส่งจุดต่อไป
ด่านที่สองเมื่อได้มะพร้าวก็จะต้องนำมาเฉาะซอยกะลาอ่อน
ด่านที่สามช่วยกันผัดและตักแกงไก่กะลาใส่จานมะพร้าวแต่งหน้าจัดจานให้สวยงาม
ให้ครบแต่อีกหนึ่งกติกาข้างสนามชุมชนนี้จะต้องส่งสองตัวแทนมาช่วยสลับกันตำเครื่องพริกแกงไก่กะลา
โดยห้ามหยุดต่ำเกินสามวินาทีมิฉะนั้นถือว่าเกมจบทันที
ถ้าทำสำเร็จก็รับเงินรางวัลสนับสนุนชุมชนไปเลย สามหมื่น บาท

สมาชิกชุมชนตะเคียนเตี้ยพร้อมไหมคะ

พร้อมแล้วอยาก รู้คนคนตำพร้อมยังคนตำพร้อม ยัง

บอกเลยว่าภารกิจวันนี้ สามหมื่น บาทเนี่ยชุมชนตะเคียนเตี้ยเขาจะเอาไปพัฒนาสนามกีฬาในชุมชน

ทีนี้ก็ต้องเริ่มด้วยการขนมะพร้าวไปเลยครับ
การละเล่นแบบนี้เนี่ยชุมชนเขาเคยทำกันอยู่แล้ว

ด่านที่สองได้มะพร้าวมาแล้วก็ต้องเฉาะและขูด
เอาเนื้อกะลาอ่อนออกมาหั่นซอยนั่นเอง
กองเชียร์นี่ก็ส่งเสียงห้ามตก
ไปที่มือตำบนเวทีนี่ก็แรงไม่ตกเช่นเดียวกัน
ส่วนตอนนี้ถ้าปอกหั่นครบแล้วก็วิ่งไปส่งต่อ

เวลายังมีลุยต่อขอให้ผ่านนะครับ

ด่านสุดท้ายกับเวลาที่เหลือไม่เยอะแล้วล่ะครับ
มาถึงด่านนี้หน่วยผัดแกงก็จะใส่กระทะกันไปเป็นพิธี
เพราะภารกิจหลักในด่านสุดท้ายนี้ทำอย่างไรก็ได้
ตักแกงไก่กะลาออกเสิร์ฟให้เร็วที่สุด
แบบแต่งให้สวยงามด้วยนะ
แล้ววิ่งไปเสิร์ฟที่เส้นชัยบนเวที
โอ้โห ลุ้นแทนแม่ครัวจริงเลยล่ะครับ
อย่าเป็นลมไปล่ะอ้าวขอให้ทันเวลาด้วยนะครับ
มาเลยค่ะมาเลยมา เลย สี่ มา แล้วอีกหนึ่ง จาน เท่านั้นหนึ่งจานเท่านั้น เร็ว เวลาก็ ใกล้แล้ว เร็วเร็ว ห้าสี่หมดแล้ว ครบแล้วครบแล้วครบ แล้ว ครบ ยังครบยัง ครบ ยัง เหลือหนึ่ง อัน เหลือเดียว เหลือเดียว แบบเสี้ยววินาที

สามนาที ภารกิจสำเร็จนะคะ ภารกิจสำเร็จก็รับรางวัลไปเลย สามหมื่นบาท
ยินดีกับชุมชนตะเคียนเตี้ยจังหวัดชนบุรีกันด้วยนะครับ
วันนี้เห็นชุมชนเข้มแข็งยิ้มได้เราก็ชื่นใจ
ตอนนี้กลับไปต่อกันที่ตลอดข่าวดีกว่าครับ

เฮ้ยกตำบล
สำหรับกิจกรรมนี้นะครับตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล

รอติดตามกันเลยนะคะบอกเลยว่าทุกจังหวัดที่เราไปมาสนุกสนานมาก
แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพื้นที่ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะ